ดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องของสุขภาพ
บอกว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง
ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้เราต้องดูแลรักษาสุขภาพกันดีนะ

ใกล้จะเป็นยังไง

แต่ว่าคุณยายคนนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากคุณผู้ชม
อายุก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
แต่แข็งแรงสายตานี่ดีเลย

ใช่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเท่าขวบ

หูเนี่ยได้ยินชัดแจ๋วเลยค่ะคุณค่ะ
ลับของคุณยายชอบกินผักกินปลา

ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปยังบ้านของคุณยายฝอยจิ๋วน็อต
อายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเท่านั้น

จากการตรวจสอบบัตรประชาชนของคุณยายฝอย
ไม่ระบุวันเดือนเกิด

เกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
แล้วก็เป็นบัตรประชาชนตลอดชีพด้วยนะ
พอไปถึงพบยายฝอยยายฝอย
ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เลยค่ะ

อายุห้าสิบแปดปีเป็นลูกชายคนสุดท้องที่คอยดูแลคุณยายอยู่นะคะ

ทักทายลูกหลานที่เดินผ่านไปผ่านมาระหว่างบ้านพัก

แว่นตาเลยคุณดูสิมีความจำเป็นเลิศเลยจำเพื่อนบ้านได้เกือบหมด
คนนั้นคนนี้ใครเดินผ่านทักทายได้หมด
แต่ว่าการได้ยินมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะ
สามารถตอบคำถามได้
แล้วก็ยายฝอยถือว่าเป็นผู้ที่มีอายุสูงที่สุด

ยายอายุเท่าไหร่แล้วรู้ไหมเนี่ย ลืมไปหมดแล้ว ไก่มั่งหมูมั่งปลามั่ง อืม ก็ลืมไปหมดแล้ว นี่แหละค่ะแล้วก็คุณยายนะคะเป็นคนที่กินเก่งมากเลย
เมนูที่ชอบกินเป็นประจำก็คือผักน้ำพริก

ทำให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงไงคุณ
แล้วก็ยายฝอยเป็นคนที่บุคลิกร่าเริงมาก

แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับคนในหมู่บ้านเป็นประจำ

ยังไงก็ตามค่ะทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะโนด
ก็ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ลงมาช่วยตรวจสุขภาพของคุณยายเป็นประจำ
ทุกเดือนด้วยนะคะถึงได้รู้ว่าคุณยายแข็งแรงมาก

เคล็ดลับส่วนใหญ่ที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
คือเรื่องของอาหารการกิน ถูกต้องทาน
น้ำพริกกับผักสดหรือว่าผักต้มนี่แหละที่เก็บตามบ้านเนี่ยนะ

เป็นเคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนยาวแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ